เจอนักแสดงท่านนี้พี่เจี๊ยบกัญจนาพรปลอดภัย
นี่อายุ หกสิบสาม ปีแล้วนะคะ แกแข็งแรงเหมือนเดิมเลย
แล้วก็เราคุ้นหน้าคุ้นตาจากละครหลายเรื่องค่ะ
ซึ่งอย่างที่ทราบนะคะเมื่อปีที่แล้ว
พี่เจี๊ยบก็เพิ่งสูญเสียพี่เจไปนะคะซึ่งเป็นลูกชาย
การสูญเสียครั้งนี้คุณผู้ชมนะคะบอกเลยพี่เจี๊ยบหัวใจแตกสลาย
ตอนนั้นเราไปทำข่าวเนาะคือพี่เจี๊ยบร้องไห้ไม่หยุด
เพราะว่าเป็นการแบบเสียแบบกระทันหันจริงค่ะ
แล้วพี่เจี๊ยบก็เปิดใจกับเรานะคะว่ามันเกิดการเครียดสะสมนะคะ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทางนี้ก็คือดูเอาไว้เลยนะคะ
ว่าบางคนเนี่ยเครียดมากมันเครียดจนถึงขั้นที่แบบว่า
ขยับขยื่นร่างกายไม่ได้คือตกใจมากนั่งอยู่โซฟาแล้วลุกไม่ได้อะ
กว่าจะฟื้นฟูร่างกายกลับมาพี่เจี๊ยบบอกว่าใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันค่ะ
พร้อมกันนั้นนะคะพี่เจี๊ยบยังเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าช่วง สามสี่ เดือนแรกที่พี่เจ
ลูกชายจากไปเนี่ยเหมือนจิตหลุดค่ะที่ผ่านมาเจอปัญหามากมาย
ทั้งเรื่องหนี้สินจากการเคยเป็นผู้จัดละคร
หนี้หลายล้านรวมไปถึงการสูญเสียคนอื่นในครอบครัวติดกันนะคะ
ก็ยังไม่เสียใจเท่ากับที่ลูกชายพี่เจเนี่ยจากไปกระทันหันแบบนี้ค่ะ
พี่เจี๊ยบนะคะบอกกับเราด้วยนะคะเชื่อว่าลูกชายเนี่ยมาหาในนิมิตค่ะ
แล้วก็สัมผัสได้ว่าพี่เจจะตายเป็นชาติสุดท้าย
อย่างไรก็ตามแต่นะคะพี่เจี๊ยบก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ขอบคุณผู้จัดละครทุกคนที่มอบงานแสดงให้
เพราะนอกจากพี่เจี๊ยบจะได้ใช้ธรรมะเยียวยาจิตใจตัวเองแล้วนะคะ
การได้มากองถ่ายการได้ถ่ายละคร
เป็นสิ่งที่ช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจของพี่เจี๊ยบได้มากเลยล่ะค่ะ

ก็ดีขึ้นค่ะด้วยการเยียวยาของการแสดง
เยียวยาของลายล้อมเด็กที่ให้พลังใจมาเรื่อย
แล้วเราต้องอยู่ต่อแล้วลูกก็บอกว่าแม่แม่เราต้องอยู่ต่อ
การที่เรายังมีความทรงจำแล้วก็ความหลัง
เราเอาจุดที่มันสำคัญแล้วมาสอนเรา
คนเราต้องอยู่ด้วยความเบิกบานไม่ใช่อยู่ด้วยความย่ำแย่
รับหมดค่ะจะบทง่ายจะบทสบายจะบทเข้มข้น
รับหมดค่ะตอนนี้อยากทำงานเพราะว่างานจะช่วยให้เรา ผ่อนคลาย
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วขอบคุณหนูที่ไปงาน
พี่เจี๊ยบก็ยังความผูกพันน่ะนะ
แต่ว่าภาพจำของเชอรี่กับคุณเจี๊ยบเนี่ย
ก็คือต้องบอกว่าเป็นโมเดลแบบนางแบบตัวแม่นะ
เพราะว่าคุณเจี๊ยบเป็นนางแบบในยุคก่อน
แล้วแบบเป็นนางแบบที่ยังคงสวยแล้วก็ดูแลรูปร่างตัวเองได้ดีใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอให้ดูแลตัวเองหัวใจตัวเองแล้วกัน
ส่วนพี่เจเองก็รู้จักเป็นการส่วนตัวก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ